คุณอรัชพรชาลาดลผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวของเราเนี่ย

แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่แยกสี่แยกบางนานะคะเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่ตอนแรกไปนัดรวมตัวกันที่สี่แยกอุดมสุขเนี่ย
เคลื่อนเคลื่อนพลมาที่สี่แยกบางนากันเกือบจะหมดแล้วนะคะมารวมตัวกันอยู่ตรงสี่แยกบางนาค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่ากะด้วยสายตาเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือจากประมาณสี่แยกบางนา
ไม่ได้เดินไปจนถึงตรงนั้นแต่ว่าเบื้องต้นก็มีการเปิดตรงสี่แยกให้รถผ่านได้
วิ่งออกไปทางสถานีบางนาตอนนี้ก็คือไปไม่ได้แล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็คือนั่งกันแล้วนะคะ
นาตรงใต้ทางด่วนเนี่ยก็จะมีการปรบมือต้อนรับ แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ก็คือทุกครั้งที่มวลชนเข้ามา ค่ะ
มือต้อนรับและตอนนี้ก็คือนั่งจับจองพื้นที่อยู่ที่พื้นถนนเป็นพื้นที่ถนนแล้วนะคะมีแกนนำ
ต้อนรับแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นมีการปราศัยอะไรนะคะ
เบื้องต้นคือย้ายมารวมพลกันตรงนี้
ทุกคนก็ยืนชูสามนิ้ว
ก็มีประชาชนยืนอยู่เต็มเหมือนกันค่ะอืมค่ะ
ก็คือตอนนี้มีสังเกตมีมีเจ้าหน้าที่อะไรบ้างไหมคะในบริเวณดังกล่าวค่ะ
เบื้องต้นตรงนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูเรื่องการจราจรอยู่ตรงสี่แยก
แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีการตรึงกำลังใดอยู่ตรง
เดินทางมาสมทบที่สี่แยกบางนาน่าจะ เกือบหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือกินพื้นที่ตั้งแต่
ทางแยกที่จะเลี้ยวออกไปบางนาตราด
ครับคุณรัชพรจากที่เดินตามกลุ่มมวลชนมาจากอุดมศุกร์เนี่ย
แล้วสังเกตเห็นตอนนี้ที่บางนาเองยังมีมวลชนเดินเท้ามาสมทบอีก

ยังจากอุดมศุกร์ตอนนี้ด้วยความที่เส้นทางจราจรเนี่ยเปิดหมดแล้ว

แล้วก็ไปออกันอยู่ตรงสะพานลอยค่ะ
มีบางส่วนที่เดินลงมาด้านล่างเหมือนกันถ้าจากฝั่งอุดมศุกร์
ไม่ได้มีกลุ่มใดออกมากระทบกระทั่งกันใช่ไหมฮะ

ตรงนั้นมีแกนนำมีการปลาใสอะไรบ้างไหมคะ

เอกบุญเยี่ยมนะคะพูดผ่านโทรโขงบอกว่า

เอาละค่ะ ขอบคุณคุณอรัชพรนะคะ
ติดสถานการณ์อยู่ตรงบริเวณแยกบางนาแล้วนะคะ
เขาก็มีการเคลื่อนย้ายจากอุดมศุกร์มา
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแกนนำจะมีการให้เคลื่อนย้ายไปตรงจุดไหนอีกหรือเปล่านะ